สวยงามมากที่จังหวัดพะเยาค่ะคุณ พะเยาค่ะ ใครอยากไปยกมือขึ้น ไปพะเยากันค่ะ พะเยา ไป อยากไป
เห็นไหมคุณค่ะประเพณีเขาพิธีเขาสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
โดยบรรยากาศบริเวณลานอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองริมกว้านพยาวเนี่ยนะคะ
มาฟ้อนค่ะมาฟ้อนมารำมาถวาย
กับพ่อขุนงำเมืองซึ่งเป็นประเพณีสำคัญที่จังหวัดพยาว
เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกทุกปีอยู่แล้วโดยงานนี้นะ
เป็นงานประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการสักการะดวงวิญญาณของพ่อขุนงำเมือง
สถิตคู่เมืองพยาวและประธานสุขสวัสดิ์แก่ประชาชนชาวพยาวตามความเชื่อนั่นเองเนาะ
ซึ่งนอกจากจะมีการฟ้อนการรำถวายพ่อขุนงำเมืองแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะมีพิธีจุดทูบเทียนบวงสวงขึ้นขันครูผีมดผีเมงผีปู่ย่าเจ้านางอีกด้วย
เมื่อทำการบวงสวงขึ้นขันครูเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะคะ
วงดนตรีพื้นเมืองปี่พาดก็จะบันเลงเสียงเพลง
เพื่อให้บรรดาผีมดผีเม้งหรือว่าเหล่าบรรดาชาวบ้านที่เป็นร่างทรงองค์เทพทั้งหลาย
ที่พากันแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องมาด้วยเสื้อผ้าสีสันสวยงามแบบนี้
มาร่วมกันฟ้อนรำถวายพ่อขุนงำเมืองค่ะ
เรียกว่าเป็นพิธีกรรมฟ้อนผีหรือชุมนุมผีนั่นเอง
ใช่แล้วแต่มันเป็นพิธีกรรมเป็นประเพณีความเชื่อของชาวล้านนาเขา
แต่ก่อนจะต้องฟ้อนต้องแบบมีเขาเรียกว่ามีพิธีการที่มากกว่านั้น
ก่อนจะฟ้อนต้องให้ผีมดผีเมงหรือว่าผีเจ้าพ่อเจ้าแม่มาจับผ้าขาวที่มัดแขวนอยู่กับราวภายในเต็นท์
คุณเห็นไหมผ้าขาวผืนนี้ ต้องมาจับก่อนนะคะจับแล้วทำการ หมุนหมุนผ้าหรือเหวี่ยงจนผีเจ้าพ่อเจ้าแม่เข้าร่างก่อน เห็นครับ
หมุนเวียงกันไปก่อนหลังจากนั้นค่อยทำการสวมใส่เสื้อผ้าอาพรแบบนี้แล้วก็ฟ้อนรำได้
งานนี้ก็จะได้เห็นลีลาของเหล่าบรรดาร่างทรงค่ะโหเห็นแล้วถึงกับอึ้งเหมือนกันนะแต่ละคนนี่เป็นร่างทรงที่อายุค่อนข้างเยอะคุณเห็นไหม

ผู้เท่าผู้แก่นะคะที่เป็นร่างทรงอายุไม่ใช่น้อยเลยแต่ ออกลีลาการร่ายรำถวายนี่
บรรยากาศนี่คึกคักขึ้นมาทีเดียวค่ะครับเป็นบรรยากาศประเพณีที่สนุกสนานมากเลยนะคะ
ความสามารถพิเศษของร่างทรงแต่ละองค์ที่ไม่เหมือนกัน
เรียกว่าจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างใช่บ้าง
บางคนเป็นร่างทรงพญานาคเห็นไหมพญานาคก็จะไล่รำเรื่อยหน่อยเรื่อย
หรือว่าก็จะมีลักษณะการเต้นแบบเลื่อยไปเลื่อยมาบางคนชูไม้ชูมืออะไรอย่างนี้เห็นไหม
นี่บางคนก็หนังยองเหมือนเป็นแบบว่าลีลาแบบพม่าหน่อย
ก็จะมีแตกต่างกันออกไปแต่คุณดูนะนี่ค่ะลีลาแต่ละคนเห็นไหมนี่
แม่เห็นบรรยากาศแบบนี้มันสนุกสนานเหมือนกันนะคุณมันคึกคักขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ
คนที่ไปงานก็จับตาดูกันอุ้ยตาไม่กระพริบล่ะค่ะคุณ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานประเพณีของชาวพยาวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันเนาะ
เขาก็อนุรักษ์สืบสารเอาไว้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูได้ชมกัน
ไปที่พยาวนี่ดีนะ บ้านเมืองเขาสวยงาม ชอบ ทำไมล่ะ ใช่
ของกินอร่อย ดีของกินก็อร่อยผมไม่ได้พูดเองมีคนมาเล่าให้ผมฟัง จริง ที่พะเยาพอเล่าข่าวพะเยาทีไรนะนั่ง ๆที่พะเยาเหรอ